ดีกว่าเขาบอกว่าอยากไปดูน้ำใจของชาวหาดใหญ่ค่ะมีเด็กผู้ชายวัยสามขวบคนนึงเนี่ย
คุณแม่เป็นชาวเมียนมาฝากไว้บอกว่าฝากเลี้ยงลูกไว้ก่อนได้ไหม
ต้องขึ้นไปทำงานที่กรุงเทพชาวหาดใหญ่เขาน่ารักมากนะ
ช่วยกันดูแลเลี้ยงดูหาน้ำหาขนมให้กินนี่ดูแลกันมาเจ็ดเดือนแล้วอะค่ะ
เนี่ยมีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูจิ้มลิ้มเหลือเกิน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ย่านถนนประชาธิปัตย์
นครหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะคือตำรวจสภ.หัดใหญ่เนี่ย
เขาเอาของเล่นสิ่งของเครื่องใช้ของเด็ก
แล้วก็เงินไปมอบให้กับน้องฟลุ๊กนี่นี่ดูสิ
เห็นไหมคือน้องฟลุ๊กเนี่ยคุณพ่อเขาเป็นชาวไทยใหญ่
คุณแม่เป็นชาวเมียนมาแต่ตอนนี้คนที่ดูแลอยู่คือเพื่อนบ้านค่ะ

ดูแลน้องฟลุ๊กกันมาประมาณสักเจ็ดเดือนกว่าได้แล้ว
เพราะแม่เนี่ยต้องเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพก็เลยฝากเพื่อนบ้านช่วยเลี้ยงให้หน่อย
เบื้องต้นเท่าที่ได้ข้อมูลมาก็คือว่าพ่อกับแม่น้องฟลุ๊กเนี่ยเขาแยกทางกัน

แล้วก่อนหน้านี้แม่ของน้องฟลุ๊กเนี่ยเคยอาศัยอยู่ในห้องพักแถวย่านนั้น
ชีวิตก็ถือว่าค่อนข้างลำบากต้องเลี้ยงลูกคนเดียว

เพราะว่าถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงินดูแลลูก
ก็เลยขอฝากน้องฟลุ๊กเอาไว้กับเพื่อนบ้านนะคะ
แล้วก็ขึ้นไปทำงานที่กรุงเทพส่งเงินมาให้เขาบอกว่าตอนนี้น้องฟลุ๊กเนี่ยถึงวัยที่ต้องเข้าโรงเรียนแล้ว
เพราะว่าสามขวบกว่าแล้วก็กลัวว่าน้องจะเข้าโรงเรียนไม่ได้เพราะว่าไม่มีผู้ปกครองเซ็นให้อะค่ะ
ทีมข่าวเราก็เลยส่งคุณเคี่ยววิมลวันลงพื้นที่ไปนะคะไปเจอกับคุณอ๋อย
เป็นผู้ปกครองชั่วคราวของน้องฟลุ๊กค่ะ ตอนไปเจอเนี่ยน้องฟลุ๊กกำลังอยู่นี่พี่เขี้ยว
พี่เคี้ยวเข้าไปก็กอดก่อนเลยนะความน่ารักของน้องฟลุ๊ก ครับ
น้องกำลังเล่นของเล่นอยู่พอดีเลยค่ะก็ตามวัยเนาะซุกซนหน้าตาจิ้มลิ้มเชียวล่ะ
คุณหน่อยเล่าให้ฟังบอกว่าเลี้ยงน้องฟลุ๊กมาตั้งแต่เด็กแล้วคือแทบจะแรกเกิดเลยก็ว่าได้
เพราะว่าแม่ของน้องเนี่ยชื่อคุณดานะคะก็เป็นชาวเมียนมาร์ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่หาดใหญ่นี่แหละ
ทำงานร้านเสริมสวยเวลาไปทำงานก็จะฝากน้องไว้กับคุณอ๋อย
เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลค่ะเธอกับเพื่อนบ้านก็เลยรับน้องฟลุ๊กมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละ
จนกระทั่งเจ็ดเดือนก่อนแม่ของน้องฟลุ๊กเนี่ยก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
ก็ไปเยี่ยมน้องสาวที่กรุงเทพแล้วก็เลยจะไปหางานทำ
ตอนแรกก็จะเอาน้องฟลุ๊กไปด้วยแต่ด้วยความเอ็นดูค่ะ
แล้วก็ความผูกพันด้วยคุณอ๋อยกับเพื่อนเพื่อนอะ
เพื่อนบ้านแถวนั้นเลยบอกว่าดาดาคือชื่อแม่น้องฟลุ๊กนะ
ดาไปทำงานเถอะดาจะได้ไม่ต้องพวงเดี๋ยวไปทำงานต้องกลับมาดูลูก
ดาไปทำงานเลยเดี๋ยวเราดูลูกให้เองให้ลูกไว้ที่นี่ได้
พร้อมแล้วดาค่อยกลับมารับก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ประเด็นคือ
พอดาไปทำงานแล้วเนี่ยติดต่อดาไม่ได้
เจ็ดเดือนแล้ว เจ็ดเดือนแล้วติดต่อแม่ของน้องฟลุ๊กไม่ได้เลย
ที่เป็นห่วงไม่ใช่อะไรหรอกคือน้องฟลุ๊กถึงวัยที่จะเข้าเรียนเตรียมอนุบาลเข้าอะไรอย่างนี้แล้วอะค่ะ
ก็เลยอยากที่จะให้คุณแม่เนี่ยติดต่อกลับมาหน่อยเพื่อจะได้มาทำเอกสาร
เพราะว่าการจะให้ลูกเข้าโรงเรียนมันต้องมีผู้ปกครองที่เป็นคุณพ่อหรือคุณแม่เซ็นอะไรอย่างนี้นะคะ
คุณบิ๋มกับคุณมนต์เพื่อนบ้านของคุณอ๋อยก็บอกเหมือนกันว่า

เพราะว่าจริงพวกเธอก็เป็นคนพาแม่น้องฟลุ๊กไปทำคลอดนี่แหละเพราะว่าเป็นชาวเมียนมามันก็จะยุ่งยากนิด
หนึ่งนะคะ ซึ่งคุณแม่ของน้องฟลุ๊กเองเนี่ยเขาบอกว่าคือเชื่อว่าแม่ไม่ได้ ครับ
ทิ้งน้องหรอกเพียงแต่ว่าพอไปทำงานบางทีมันอาจจะติดต่อจังหวะลักลั่นก็เลยยังติดต่อไม่ได้เฉยๆค่ะลองฟังเสียงคุณอ๋อยหน่อยนะคะ
บอกเอาไปแล้วจะทำงานยังไงเอาไปก็ทำงานกันไม่ได้ อืม อืมอืม บอกกรุงเทพไม่เหมือนหาดใหญ่นะ คุณคุณไปทำงานตรงนู้นสามชั่วโมง

ต้องทำเต็มวันมันไม่ได้

ใช่แล้วลูกจะอยู่ยังไงอยู่กับใคร

เพราะฉะนั้นก็คือแม่ของน้องไม่ได้ทิ้งน้องนะ

คือตอนนี้เข้าโรงเรียนชาวบ้านก็เลยฝากบอก
ใช่อยากให้น้องเข้าโรงเรียนเตรียมอนุบาล
ที่หาดใหญ่ค่ะทุกคนก็ช่วยกันดูแลแหละ
ก็เอาเป็นว่าถ้าคุณแม่เห็นอะไรอย่างนี้

จะได้แบบมาเซ็นเอกสงค์เอกสารให้น้องไปเรียนได้